ดูเรื่องนี้ดีกว่ามันเหมือนจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงนะคะ
สำหรับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
จำได้ไหมที่นายกเศรษฐาแถลงไว้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
วันที่หนึ่งธันวาคมคือวันลงทะเบียนวันแรกนะคะ
ลงทะเบียนวันแรกเนี่ยสองหมื่นกว่ารายนะคะ
สำหรับลูกหนี้นอกระบบหนี้สินรวมกันเกือบพันล้านบาท
คือโมเดลก็ให้มาลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า

ตามอำเภอนะครับหรือว่าสำนักงาน
งานเขตศูนย์ดำรงธรรมสายด่วน

หลังจากนั้นโมเดลของรัฐบาลก็คือ

โดยจะมีแบงค์ออมสินจะเข้ามาช่วยให้กู้

จุดสามหนึ่งล้านบาท จังหวัดที่มามากที่สุดให้ทายว่าจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรฮะ มาเลยค่ะขึ้นกราฟิกให้ดูหน่อย อ่า
อันดับหนึ่งได้แก่ กรุงเทพมหานครค่ะ โอ้โห
อันดับสองสงขลาอันดับสามนครศรีธรรมราชอันดับสี่นครราชศรีมา
และอันดับห้าสมุทรปราการนะคะ แต่วันแรกเนี่ยยอดหนี้นอกระบบ

ใช่ค่ะ ลูกหนี้ทุกคนเนี่ยมาถึงก็จะต้องหรือแม้กระทั่งออนไลน์นะ
ครับต้องกรอกแบบฟอร์มเหมือนกัน
ออนไลน์ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดี
ใช้บัตรประชาชนสแกนหน้ายืนยันตัวตน
เช่นอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่เป็นหนี้เพราะอะไร

ในข้อนี้มีตัวเลือกให้เลือกได้แค่ข้อเดียวเท่านั้นด้วยนะคะ
อย่าให้ช่วยเหลือด้วยวิธีการเจรจาประนอมหนี้ลดดอกเบี้ย
หาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำชำระหนี้นอกระบบ
หาอาชีพเสริมให้หรืออื่นโปรดระบุ

แล้วก็ให้ใส่รายละเอียดข้อมูลเจ้าหนี้ด้วย

หมวกกันน็อกกลุ่มในทุนที่หาลูกค้า

เป็นใครชื่ออะไรเงินต้นกี่บาท

จ่ายดอกเบี้ยเงินต้นไปเท่าไหร่แล้ว

ทวงถามปกติข่มขู่ใช้ความรุนแรง
หรือยังไง หลักทรัพย์ใช้ค้ำประกันมีอะไรบ้างครับ
วันที่กู้ยืมกำหนดชำระวันสุดท้าย

หรือหลักฐานการชำระเงินและเอกสารอื่นเข้ามาด้วย
ก็รายละเอียดทุกมิติเลย
เปิดลงทะเบียนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้า

เดี๋ยวอำเภอและตำรวจจะใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย

ตำรวจจะมีศูนย์ป้องกันปรับปรามการกระทำความผิด

ธันวาคมนี้จะประชุมในอำเภอและผู้กำกับทุกสถานี

ธนาคารออมสินจะมาร่วมปล่อยกู้ให้กับลูกหนี้
แต่ละรายในวงเงินไม่เกินห้าหมื่นบาท

ดี เอส ไอ เลยเหรอ อ่าคือถ้า ดี เอส ไอ เข้ามาเนี่ยถ้าเจ้าหนี้แบบอ่า ใช่ค่ะ
แม่ผมอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมกับผมอย่างนี้ มันเอ่อไม่ มันก็ไม่ ไม่ยอมอะ เออ
อย่างนี้มันก็เสียเปรียบสิอย่างเงี้ย ดี เอส ไอ เข้ามาเนี่ย
ก็จะเข้ามาดูแล้วว่า อย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าคุณต้อง ไม่ยอมใช่ไหม
อาชีพอะไรบ้างรายได้ส่วนใหญ่มาจากไหนเท่าไหร่
คุณปล่อยกู้ยังยาวนะยาวนะบอกเลย
ถ้าไม่ปรับโครงสร้างหนี้กันไม่ยอมกันบ้างเนี่ย
ก็ไปเชิงลึกนะคะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ไม่ใช่โครงการยกหนี้ลดหนี้หรือพักหนี้นะ
มันคือโครงการแก้หนี้
คือต้องการทำให้เกิดความเป็นธรรมกับลูกหนี้และเจ้าหนี้ด้วย
ครับ คำว่าแก้ไขหนี้นอกระบบต้องย้ำนะครับ

คำว่าการแก้ไขปัญหานี้นอกระบบเนี่ย
เราแก้ไขปัญหาให้ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ด้วย
อย่าไปมองว่าเจ้าหนี้คือคือผู้ที่ เป็นผู้ข่มเหงรังแก่ใคร

ก็ถือว่าเจ้าหนี้คือผู้เสียหายเหมือนกัน
ฝั่งเจ้าหนี้เองนะคะก็บอกว่าไม่เวิร์คเลย
นโยบายนี้ไม่เวิร์คสำหรับเจ้าหนี้

คุณมนต์แกเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นบอกไม่เวิร์คอะ

ถ้าลูกหนี้ยังใช้หนี้ไม่หมดคืนแต่เงินต้น

ถ้าเกิดว่ามีลูกหนี้ของป้าเขาไปลงทะเบียน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเชิญป้าไปป้าก็ลองไปคุยกันว่าสมมุติลายนี้ ต้นได้คืนหรือยัง ยังเลยท่วมอยู่เนี่ยดอกท่วมอยู่จ่ายแต่ แต่ดอกเอาไปเท่าไหร่แล้ว อย่างเงี้ย
ป้าก็ต้องไปคุยกันใช่ไหมฮะแต่ถ้าแบบ
โอ้โหนี่ไม่ใช้เลยเลย อันนี้เขาก็ต้องเอาเงินอย่างน้อยก็ต้องได้ต้นก็ต้องได้คืนอะใช่ไหมแต่ป้าเขาเป็นห่วงเรื่อง
ดอกไอ้เรื่องต้นไม่ได้คืนเนี่ยเขาไม่กลัวเขากลัวไม่ได้ดอก อืม แต่ถ้าอย่างนั้น เอาเหรอไม่ห่วงเงินต้นเหรอ

มันจะมีเกณฑ์ ใช่ไหม ใช่อัตรา ก็ไม่เกินร้อยละยี่สิบหรือเปล่านะคะ
คือถ้าป้าถามว่าแล้วจะไปทำอะไร
ตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้ไปลงทะเบียน
สำหรับคนที่ต้องการปล่อยเงินกู้
มันจะมีสถาบันการเงินใหญ่ใช่ไหม ใช่ใช่
เล็กลงมาอีกสำหรับคนที่จะเข้าสู่ระบบของการปล่อยเงินกู้

ก็คือเรื่องดอกบงดอกเบี้ยก็ให้มันเป็นไปตามเรทของกฎหมาย ใคร
จะเป็นเจ้าหนี้อยากจะเป็นคนปล่อยเงินกู้ให้คนกู้เงินเนี่ย
ท่านไปเข้าระบบให้ถูกต้องนะฮะ
ท่านผู้ชมครับดูที่เชียงใหม่หน่อย
วันนี้ก็มีคนมาลงทะเบียนนะฮะที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
อย่างท่านนี้นะฮะมาลงทะเบียนคนแรกเลย ค่ะ
ป้านี่บอกทำไมมาคนแรกล่ะป้า
ป้าบอกป้าร้อนใจเหลือเกินป้าแบกภาระหนี้เอาไว้เนี่ย
น้องมิ้น ดอกเบี้ยในวันละสองหมื่น

วันละนะฮะ ป้ากู้ไปเท่าไหร่อะ
คือป้าบอกป้ามีเจ้าหนี้นอกระบบเกือบยี่สิบราย
ยอดเงินต้นประมาณสี่แสน
รวมแล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยนะฮะ
วันละสองหมื่นนะทั้งต้นแล้วก็พร้อมดอกเบี้ยด้วยวันละสองหมื่น
หมดเนื้อหมดตัวไม่มีจ่ายหรอกเจ้าหนี้ก็ตามทวงตามขู่
ป้าบอกจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาเมื่อเมื่อสิงหาคมนี่เองนะ
สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง มีเพื่อนเนี่ย
มายืมชื่อไปกู้เงินนอกระบบสองหมื่น
ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เขาวันละสี่ร้อยทีเนี้ยเพื่อนเนี่ย
หนีฮะไม่ยอมจ่ายก็เลยต้องแบกรับเอาไว้
ซึ่งปกติเนี่ยขายของแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายของมานานแล้ว
ไม่มีรายได้ป้าเลยต้องไปกู้เจ้าหนี้รายที่สอง
อีกสองหมื่นก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเหมือนกันก็เหมือนกับรายแรกนั่นแหละ
แล้วก็กู้ลายต่อต่อมากู้ลายที่สามมาจ่ายลายที่สอง
ตู้รายที่สี่มาจ่ายรายที่สามงูกินหาง
ส่วนหนึ่งป้ายอมรับว่ามันจุดเริ่มต้นจากเพื่อน
แต่ป้าก็ต้องเอามาใช้จ่ายของป้าเหมือนกันจนสุดท้ายจ่ายไม่ไหว
พยายามขอผ่อนผันขอกับเจ้าหนี้เอาที่ดินไปขายมาใช้หนี้
แต่ก็ไม่พอแล้วก็ถูกข่มขู่ก็ได้แต่หวังว่าโครงการนี้
จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนป้ายืนยันว่าป้าไม่เบี้ยวนะ
ป้าจ่ายนะแต่อยากทุเลาหรือว่าหยุดเรื่องดอกได้ไหม
ดอกมันท่วมต้นไปแล้วขอยืดเวลาในการจ่ายหนี้หน่อย เราเป็นหนี้นะ
เราก็ต้องใช้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเนี่ยดอกเนี่ยมันท่วมไปหมดละ เราอยากให้มาไกลเกลี่ยแค่
บอกว่าเออถ้าถ้าในกรณีที่ว่าดอกเราเยอะดอกเราท่วมเนี่ยก็ ล้นจนไม่รู้จะล้นกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ ก็ขอให้มาเจรจาว่าขอขอขอให้หยุด แต่ถ้าอันไหนที่
มันยังยังไม่ถึงเราก็พร้อมที่จะจ่าย แต่ในการจ่ายเนี่ยเราก็อยากจะจ่ายแบบ สักอาทิตย์หนึ่งหนหนึ่งหรือเดือนละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็สำหรับเคสของคุณป้านะฮะเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการทันทีเลยนะครับน้องมิ้น

เมื่อเย็นที่ผ่านมาเชิญเจ้าหนี้ป้ามาได้สองราย
เจรจากลายเกลี่ยกันเบื้องต้นเจ้าหนี้เขาก็ยอมลดดอกเบี้ยที่เป็นดอกลอยให้
จากวันละสี่ร้อยเหลือสองร้อยก่อน

ไม่รู้ว่าสองรายนี้เขาต้องไปดูเรื่องเงินต้นอะไรพวกนั้นด้วยนะ

แต่ว่าสองลายเนี่ยได้มาเจรจาแล้วลายอื่นก็คงไล่กันไปนะครับ
ยะโสธรนะฮะวันนี้มีประชาชนมาลงทะเบียนสามสิบกว่าคนนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นหนี้กับกลุ่มพวกเงินกู้รายวันแล้วก็เก็บดอกร้อยละยี่สิบต่อวัน
ทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยโอ้โหต้องให้หมดภายในยี่สิบสี่วันด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันนะฮะมีคุณลุงคนหนึ่งนะครับคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะ
บอกว่าเธอเป็นหนี้เงินกู้อยู่อยู่ห้ารายนะเจ้าหนี้เนี่ยแต่ละเจ้ายอดเงินกู้ไม่เท่ากัน
รายที่สูงที่สุดคือหนึ่งหมื่นบาทจ่ายดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบต่อวัน
และต้องจ่ายทั้งต้นและดอกให้หมดภายในยี่สิบสี่วัน
เฉลี่ยแล้วเจ้าหนี้ห้ารายเนี่ย ป้าต้องจ่ายวันหนึ่งก็พันกว่าบาท
บางวันก็หาทันบางวันก็ไม่ได้นะวันไหนไม่ได้ถูกขู่
บางเจ้าเนี่ยมาขู่บอกมึงจะเอาแหมขออนุญาตนะมึงจะเอาเท้าไหม
หรืออยากจะลองของ แล้วป้าบอกป้าจะเอาแรงที่ไหนไปสู้เขา โอ้โห
กู้มาก็เอามาลงทุนค้าขายนี่แหละใช้จ่ายในครอบครัวแต่เศรษฐกิจไม่ดี
ขายของไม่ดีรายได้น้อยไม่มีเงินให้กับเจ้าหนี้เงินกู้ก็ถูกข่มขู่
ที่มาลงทะเบียนก็หวังให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือโดยเฉพาะการลดดอกที่มันสูงเหลือเกิน
เศร้าแม่ก็ถือมาแล้ว มึงจะเอาตีนไหม อืมที่เขาว่าแม่ย่านอยู่ได้ลูกมันแม่ว่าย่านก็ว่าได้เป็นหนี้หลายได้ผู้หนี้สามพันหนึ่ง เป็นอย่างที่พ่อบอกว่าแม่ดีๆแม่หัวแม่เป็นหนี้อยู่แม่ก็ว่าจะเว่าจัง อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่เจอปัญหาดอกเบี้ยทั้งนั้นแหละค่ะ ดอกเบี้ยแพงสูงลิ่วเลย ครับ
นี่มีคนหนึ่งบอกนี่เป็นหนี้นอกระบบสามพันบาทเองนะ อืม
แต่ส่งดอกอาทิตย์ละหนึ่งพันสองร้อยบาทส่งดอกไปสามอาทิตย์แล้ว
สามพันหกร้อย บาททบเกินเงินต้นไปแล้วแต่เงินต้นยังไม่ลดเลย
อาทิตย์หน้าต้องส่งอีกรวมต้นด้วยเป็นยอด สี่พันสองร้อย บาท
จะไหวเหรอ คือนี่จะจะหมื่นนึงแล้วนะคะ
นี่ยืมมาแค่สามพันเองนะแล้วถ้าคุณส่งช้า
ถ้าคุณส่งเลสคุณจะถูกปรับชั่วโมงละห้าสิบบาทค่ะ
ปรับรายชั่วโมง นี่มันที่จอดรถหรือยังไง
คือถ้าเลยกำหนดไปหนึ่งวันเนี่ยเธอต้องจ่ายค่าปรับ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อวัน
เอาสิอะไรจะขนาดนั้น
ก็คือต้นเดือนเอามาสามพันบาทก็คือต้องส่งดอก
อาทิตย์ละพันสองอืมส่งทุกอาทิตย์อืม
ละพันสองทุกตอนนี้ก็คือส่งไปแล้วสามครั้ง
อาทิตย์ละพันสองก็คือเป็นสามพันหกทีเนี้ยวันที่
เก้า ครับ ต้องส่งรวมต้นด้วย ครับ สี่พันสอง อืม
เราหาจ่ายไม่ได้ ครับ เช้าเช้าเอ่อเจ้าหนี้ ครับ ข้ามหนึ่งวัน ครับ
ปรับไปอีกพันสองค่ะ ปรับนี่ปรับเป็นรายวันหรือปรับเป็นยังไง
ในในในกฎที่เราลงเซ็นสัญญาคือปรับชั่วโมงละห้าสิบบาท ชั่วโมง ใช่ค่ะ ก็คือถ้าถ้าถ้าเลยเวลาก็คือตามนั้นเลย ชั่วโมงละใช่ไหม ถ้าหายเขาไม่ได้ อืม นายอำเภอบาง
ละมุงรับข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวหลัง
จากนี้เนี่ยก็จะบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดเรียกเจ้าหนี้ลูก
สองฝ่ายนั่นแหละ อ้าวใครไม่กล้า walk in หรือว่าเดินเท้ามาลงทะเบียนเนี่ยออนไลน์ได้นะคะ